คุณผู้ชมคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ทางเครือไทย
รัฐกรุ๊ปค่ะได้จัดพิธีน้อมถวายบังคมพระบาทสม
เด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่
เก้า มีคณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
มาร่วมพิธีนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเมื่อวานนี้ค่ะ
คณะผู้บริหารและพนักงานไทยรัฐกรุ๊ปหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ร่วมพิธีถวายความอาลัยและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
คณะผู้บริหารและพนักงานไทยรัฐกรุ๊ป หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวี และไทยรัฐออนไลน์
ร่วมพิธีน้อมถวายบังคมและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
นำโดยคุณหญิงประณิตสินวัชรพล
คุณวัชระวัชรพล คุณจิตสุภาวัชรพล
ทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
และพนักงานทุกแผนกในเครือไทยรัฐ
ร่วมยืนถวายความอาลัยเป็นเวลานานเก้านาที
และคณะผู้บริหารเป็นตัวแทนในการลงนามถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า เงียบสงบ
หลังจากนี้นะคะทางบริษัทจะมีการจัดโต๊ะ
สำหรับพนักงานเพื่อลงนามถวายความอาลัย
ที่บริเวณอาคารหนึ่งหน้ารูปปั้นป๊ากัมพลค่ะ